ริมฝั่งน้ำพรำเพ

มองและจิตเพลอเธอยังอยู่ เคล้า
เลยจะปล่อยเขาเต้น ใช่ไหม เอาให้จบ เอาให้
เจฐราชพลคุณถ่ำใจครับ

ผ่อนคลายถ้ารุ่นใหญ่รุ่นวัยระดับสูงนิดนึงนะครับ

ไม่ต้องร็อกไม่ต้องหมอลำไม่ต้องแลนด์ไม่ต้องรีมิกไง
ผมต้องเรียนรู้ทุกเรื่องเพราะเวลานี้คือ
สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ

ทุกเรื่องนะครับเราจะนำเสนอด้วยการเอ็กซ์ไซส์ยามเช้าๆแบบนี้แหละครับ
ออกกำลังกายไปนิดจิตจำใสต่อไปด้วยครับ
ร้อนๆแบบนี้เราไปเล่นน้ำกันเล่นแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
ลุงลุงทำอะไรลุง
ทางเลื่อนเขามีให้พักการเดินนะครับเพื่อให้สบาย
แต่ลุงทำไมไปว่ายน้ำบนราวทางเลื่อนแบบนั้นล่ะครับ
ลงมาลุงไม่ใช่ของเล่นทางเขาไม่ให้เดิน
อ้าวจะปีนไปทำอะไรล่ะครับคุณพี่

ทำไมขึ้นบนต้นไม้แบบนั้นล่ะครับ
เอ๊ะหรือว่าก๊อฟแนวใหม่
ใช่แล้วลูกก๊อฟอยู่ข้างบน
งานนี้ก็โชว์สวิงท่านี้แหละครับ
ไม่เห็นสนุกเลยทำอะไรก็ไม่รู้เจ้านาย
เจ้านายนะเจ้านายก็หน้าพวกผมมันเกิดมาแบบนี้

เอ้างานนี้เอาใจเจ้านายหน่อย
หาเฮดมาสวมเป็นรูปมันฝรั่งเท่จริงๆเล
ดูสินั่นครับจอดรถอยู่ดี

ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
ถอยยาวไปและยังถอยต่อไปในเส้นทาง
อารมณ์ไหนเนาะหรือว่ารถใช้ได้แค่เกียร์ถอยอย่างเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ